สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทิศตะวันออกทิศตะวัน
ตกเหนือใต้อีสานอบจมหาสนุกมาแล้ว

สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย
รายการอบจมหาสนุกสัปดาห์นี้
พาคุณผู้ชมเดินทางมายังจังหวัดที่หลากหลายสถานที่ท่องเที่ยว
มีทั้งโบราณสถานวัดวาอาราม

แสนจะตื่นตาตื่นใจของเหล่าสัตว์แสนรู้
ที่นี่ก็คือประตูสู่ภาคอีสานนครราชศรีมา
คุณผู้ชมเมื่อกี้ข้างใน คึกคักเลย กำลังมีความสุข เนอะ
ฝั่งด้านนี้เนี่ยจะเป็นประตูชุมพลนะ

เวลาใครมากราบเท้าย่าโมแล้วนะ

ก็รอดเพื่อทั้งหลายอย่างรอดเป็นสิริมงคล

เดี๋ยวเดี๋ยวพวกพี่จะรอดก่อนน้องไปไกลๆก่อน

ให้มาจับไอ้ไอ้ เดี๋ยว อะไร อะไร ดึงดึงเขา

แขกรับเชิญของเราน้องฝน
น้องปอนสวัสดีครับ สวัสดีครับ

อบจมหาสนุก
เล่ามาจะรอด เพื่อ ฮะ
เขาบอกถ้ารอดครบสามครั้งจะได้แฟนที่นี่

จะมาหาผัวที่นี่ใช่ไหม

ดงว่ารู้รู้การรอดว่ารอดครั้งแรกเพื่อ

ดนะฮะไม่ใช่รอด ลอด หมายถึงว่าเดินลอดลงไปเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยก็คือการจะ อ่าลอด
รอดครั้งที่สองจะได้มาทำงานหรือว่ามาอยู่โคราช
แต่ถ้ามารอดครั้งที่สามจะได้คนโคราชเป็นผัว

ถ้ามารอดครั้งที่สี่ แสดงว่าอยู่รอดแล้ว ค่ะ
ถ้างั้นวันนี้เป็นครั้งที่ งั้นเดี๋ยวพารอดเผื่อที่จะได้ผัวที่นี่ ครั้งที่สาม เออ
งั้นอยู่ประตูชุมพลหลักการง่ายๆว่าย่าโมลอดประตูชุมพล
เราอยู่กันที่โคราชไป

โอ้เว้ย
เจเจเจ เฮ้ย โอ้ นี่เอาสิวะเอาสิวะ
ป่ะอายุเท่าไรแล้วอายุเท่าไร
ปรบมือให้หน่อยนะฮะเด็กเก่งโคราชของเราน้องไอซ์สุ
น้องไอซ์
ให้กอดหนึ่งที เดี๋ยวเดี๋ยว

เด็กเหรอ วะ ไม่ต้องรีบ กอดไว้เดี๋ยวโต ขึ้นเดี๋ยวไม่ได้ กอดแล้วเออ แหม

ตั้งแต่ประมาณเจ็ดแปดขวบครับ

จะเป็นอ่าคุณป๊อป อิเล็กไฟ

การการเล่นกีตาร์ของน้องไอซ์เนี่ย

ต่ำมาครับ เออเออเออเห็นไหม ไหนไหนถ้าถ้าลีดมันเป็นยังไง ได้นะ

ไหนลองสักทีสักทีโชว์ท่านี้

อ้าวอ้าวอ้าวอ้าว

นี่

โรงเรียนสาวต้องติดเต็มเลยนะ

เล่นเป็นแค่นะสไตล์กีตาร์นี่

เอามาปรบมือ

กูจะรอเต้นที่นี่เพราะต้องใช้พื้นที่เยอะ อ๋อ

เฮ้ เฮ้

ดูหนุกหนานหนุกหนานแบบนี้แบบว่า

ให้มันมี สีสันหน่อยนะครับผม เออ

นายกดอกไม้เชิญ ค่ะ หลังจากนายกนะ
แล้วก็เลยมาที่เรา

ไม่ใช่แล้วครับคุณลิง
วันนี้เนี่ยเชิญนายกดอกไม้มา
เพราะติดใจในเสียงร้องเพลงเพราะของท่านล่ะครับ
งั้นตอนนี้เนี่ยขอยกเวทีให้เลยครับ
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น
เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร
พูดมากคนปากตะไคร้
จะบ้าหรือไร คนผีทะเล
สมัยนิยมแล้วย่า
ไม่เกะกะทำให้ฉันหุ่นเก๋
หัวพันเข้ากันโอเค
คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ
อย่ามองรักของชาวบ้า
ญรำคาญจริงๆพี่จ๋า
ยุงยุงขอให้กุ้งยิงตา
มองแล้วยังว่าระวังให้ดี
หนุ่มปากมากจริงนะ
ฉันชอบอิสระเสรี
อีกสามวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้
ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์
ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์
ความเหนื่อยก็มาก

อีกครั้งนะฮะ เอ้ ใช่ค่ะ ติดใจรายการนี้ เออเออเออเออเออ เห็นไหม ย มา
มันเป็นพลังจิต

ขอต้อนรับที่ปรึกษานายกเทศมนตรี
นครนครราชสีมาค่ะ
คุณรังสรรค์อินทรชาติทอง

มีที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับ ค่ะ ค่ะ

มีวัดที่สวยงามมากนะครับ อืมค่ะ

โห อยู่บนยอดเขา

วัดนี้นะครับเป็นวัดที่จุดเด่นก็คือว่า
เขาสร้างโบสถ์จากหินทรายลายไม้ นะครับ ค่ะ

แสดงว่าเอาเอาหินทรายไปแกะสลักเป็นลายไม้เหรอ

สร้างแบบว่าเหมือนทรงทรงทรงภาค
อีสานธรรมดา สบายๆ ใช่ครับครับ

ครับมองไกลๆเหมือนโบสถ์ไม้ไหมครับ ร่ม

เขาบอกว่าคนไปปฏิบัติธรรมกันนะ
ส่วนข้างบนนั้นเราสามารถที่เดินเข้าไปได้

เย็น ฉ่ำสบายสวยงามมากบนยอดเขา ใช่ครับ

เนื่องจากว่าน้ำจะทำให้เกิดความเย็น

ก็จะเกิดความเย็นเย็นทั้งกาย

สวยงามมาก ไว้ต้องแวะไป สวย ครับ

บางคนมาโคราชบางทีเลย

ระดับที่ปรึกษามาแล้วต้องจัดไปอีกสักวัด ใช่ครับ อีกวัดหนึ่งคือ วัดสิมาลัยทรงธรรม วัดนี้
เป็นวัดพระมากที่สุด พระ มากที่สุดในโลก มีพระมาก ที่สุด มีพระมากที่สุด คือ

เป็น ฮะ หมื่นรูปเออ เป็นหมื่นเลย เป็นหมื่น

เลยเรียกว่าปลากระป๋องโอ้ยปะโถเอ้ยก็คือเหมือนเฮ้ย เห็นไหมครับนี่คือพระ อุ้ยพระเครื่อง
เหมือนพระเครื่องพระสมเด็จพระอะไรเข้าไปติด
สมัยก่อนนะครับหลวงพ่อเขาท่านนิยมพระองค์นี้นะครับ
พระสะสมไปก็ไปติดตามผนังโบสถ์บ้างอะไรบ้าง
ต่อมาเห็นว่าเออมันก็เข้าท่าดี

และที่เห็นนี่คือถ้ำ นะครับ ค่ะ

นะครับ ข้างในบางทีไปปฏิบัติธรรมเป็นเดือนก็มี
แล้วท่านหลวงพ่อก็เอาพระพุทธรูปต่างไปประดับไว้

ทำขึ้นมาใหม่หรือว่าเป็นของเก่าคะ อ่า

และของเก่าที่หลวงพ่อมีอยู่ก็ไปติดเห็นไหม

จะเป็นมีมีเหรียญมีอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมานี่คือ ครับ เป็นล้านเลยเป็นล้าน

ทุกจุดเลยทุกจุดถึงบอกภาพเป็นหมื่นไง

ในโลก โอ้โหเยอะมาก พระเยอะที่สุดในโลก ประตูหน้าต่างยัง
นี่เป็นรูปพระสมเด็จจริงๆหลวงพ่อโตอะ เออ เห็นไหมสมเด็จไหม
ซุ้มหน้าต่างโอ้โหเพียบเลย

เป็นวัดที่มีพระมากที่สุด

ครับ ขอบคุณอย่างสูงครับ
น่าไปนะเอาไว้เรามีโอกาสเราก็ไป

แล้วก็มีเป็น มีเป็นคอมเมนต์

แล้วพวกฉันจะไปทำอะไรได้ เออ เพลงอะไรล่าสุดล่าสุดเพลงที่ทำอะ
เพลงกระซิบกระซาบค่ะเป็นเพลงสนุกสนุก

สุนทรนะคะ เอางี้เอางี้

หิวแล้ว